ชึ้งเข้าไปถามคุณแซมมี่เลย แซมมี่ตกใจเหรอ?
ตกใจนะอยู่วงการมาสิบปีไม่เคยเห็นใครออกตัวแรงขนาดนี้

เขาประกาศกล้องเลยว่าเขาชอบ
เขาก็เจอกันเท่าที่สัมผัสเป็นคนบ้านตรง
เขาคุยมาตรงหนูก็คุยสไตล์หนูตรง
เห็นเขาแท็กรูปก่อนที่เป็นข่าวมานะ

อันนี้ใจร้อนจริงรอดูไปก่อนรอดูรอดู

ตั้มอะตั้มบอกว่าเผื่อใจว่าวันหนึ่งจะไม่

นักข่าวก็ถามว่าดูเราเป็นดอกฟ้าที่เขาต้องเอื้อมหรือเปล่า
แซมมี่ก็บอกว่าพี่ก็พูดเกินไปหนูเป็นคนคนนึง

คิดอยู่ว่าจะตอบไงถ้าไม่ตอบหาว่าหญิงไหมที่บอกว่าตอบ

คือนางดักทุกทางไม่เป็นไรก็ตอบ

แล้วก็กลัวไหมล่ะว่ามีแฟนคลับของตั้มเขาจะห่วง

มีทั้งคนชอบไม่ชอบได้เราก็เลือกแต่เรื่องดี